หลังปีใหม่มานี่การเมืองก็ค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับ
ทั้งเรื่องของ กฎหมายลูกกฎหมายลูกพักการเมือง
เรื่องของอาเซตซีโร่เรื่องของการรวมพัก
เรื่องของพักทหารเรื่องของนายยกที่บอกว่าตัวเองเป็นนักการเมืองนะครับ
แล้วก็มีอีกสองเรื่องที่ต้องตรวจสอบกันอยู่ก็คือเรื่องของปมนาฬิกา
แหวนเพชรนะครับของผลเอกประวิทธิ
และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่มีการเผยแพร่ภาพของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์ออกมานะครับ
อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปีใหม่บอกว่าไปช้อปปิ้งอยู่ที่ลอนดอนที่อังกฤษ
อีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่ถ่ายคู่กับคนไทยที่อังกฤษเนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้สังคมออนไลน์เผยแพร่ภาพและส่งต่อภาพนี้มานะครับ
ภาพของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
โดยเป็นภาพถ่ายคู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง

ซึ่งบางข้อความระบุว่าเป็นภาพถ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา
โดยนางสาวยิ่งลักษณ์กำลังทำธุระอยู่กลางกรุงลอนดอน
และไม่ได้มีความพยายามปกปิดตัวตนแต่อย่างใดนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ระบุบอกว่าที่ผ่านมาได้มอบหมายให้กองพิสูจน์หลักฐานกลาง
และกองการต่างประเทศตรวจสอบรายละเอียด
ขณะเดียวกันยังคงติดตามหาตัวนางสาวยิ่งลักษณ์อย่างต่อเนื่อง
โดยก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีที่แล้วนะครับ
โดยแจ้งปลายทางไปยังประเทศอังกฤษ
แต่จนถึงบัตรนี้นะครับยังไม่มีคำยืนยันอย่างเป็นทางการว่า
นางสาวยิ่งลักษณ์ได้เดินทางไปหรือพำนักอยู่ที่ประเทศอังกฤษหรือไม่
เช่นเดียวกับการขอลีภัยทางการเมืองที่ก็ยังไม่มีข้อมูลตอบกลับมาเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนกรณีที่ปรากฏภาพผู้หญิงที่ถ่ายภาพคู่กับนางสาวยิ่งลักษณ์นั้น

ไม่ถือว่ามีความผิดเพราะเป็นการกระทำนอกราชนาจักร
ซึ่งกฎหมายไทยไม่สามารถเอาผิดได้นะครับ
ทางด้านของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ปฏิบัติราชการประชุมหัวหน้าส่วนราชการที่กระทรวงยุติธรรมเมื่อวานนี้
หลังจากเสร็จการประชุมสื่อมวลชนก็สอบถามกับนายยกรัฐมนตรี
ถึงกรณีที่สื่อบางสำนักเผยแพร่ภาพถ่ายของนางสาวยิ่งลักษ
ระหว่างเดินซื้อของที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
แต่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ทำสีหน้าเรียบเฉยนะ
แล้วก็ไม่ตอบคำถามสื่อในเรื่องนี้
เดินขึ้นรถไปในทันที
สื่อก็เลยไม่ได้รับคำตอบเรื่องนี้นะครับ